ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเพิ่งจะออกเดินทางไปที่เมืองโอซาก้า
เพื่อไปเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วก็มีการตัดตัวผู้เล่นก่อนจะลุยศึกซีเกมครับ

สามนัดด้วยกันเจอกับทางอิงะเอฟซี

แล้วก็มีทีมระดับไฮสคูลนะครับของทีมชาย

สามนัดทีมฟุตบอลหญิงในระดับดิวิชั่นสอง

เพื่อตัดตัวผู้เล่นนะครับให้เหลือยี่สิบคน
ก่อนซีเกมครั้งที่สิบเก้าที่มาเลเซีย
ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคม
ซึ่งแข่งแบบพบกันหมด ห้า ทีมนะครับ
มีไทยพม่ามาเลเซียเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์
ทีมที่มีคะแนนดีสุดก็จะคว้าแชมป์ไปครอง

ผู้จัดการทีมแล้วก็พลตรวจโทพิสันจุดิลก
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ก็เชื่อว่าการเก็บตัวที่ญี่ปุ่นจะส่งผลดี
ในเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจ
ก็ทั้งสภาพสมรรถนะของแต่ละคน
แล้วก็สภาพจิตใจว่าเวลาเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่า

เราจะสามารถเล่นได้คงเส้นคงวาขนาดไหน
แล้วก็แน่นอนนะคะเราเก็บตัวกันมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้ว
แล้วก็เรื่องความฟิตของร่างกายนะคะให้กับเด็กทุกคนนะคะ